แม่บ้านพารวย
คุณแอลระวีวันเพ่งเล็งผล
ผู้ที่ฉีกกฎขนมไทยเพิ่มรายได้ด้วยไอเดียสร้างสรรค์

กันด้วยค่ะ ใช่แล้วแล้วตอนนี้นะคะที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ เจ้าของธุรกิจลูกชุบคุณแง้วคุณแอล
โอเค ช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะ หลายคนถาม ถามเข้ามาใน เฟซบุ๊ก แบบว่าด่วนเลยว่าปั้นยากไหม
เราต้องเป็นคนที่แบบว่าหัวศิลปะหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยวาดรูปโดเรมอนยังไม่เคยกลมเลย
ระบายสีก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้ สามารถทำได้ไหม อย่ากังวลไม่ต้องห่วงอะไรทั้ง
วันนี้คุณแม่ค่ะจะส่งตัวแทนไปต้องบอกว่าคนนี้นะคะเป็นแบบว่าบอดใบ้ในเรื่องของงานศิลปะ
คือใครคะแม่ อภิษไงลูกไม่รู้ตัวเหรอคะ เดี๋ยวแม่จะส่งตัวแทนเป็นลูกอภิษนี่แหละ
ไปเรียนวิธีการทำวุ้นจากน้องแอลนะคะว่ามันจะมีวิธีการขั้นตอนอะไรกันบ้าง
ก่อนที่จะไปสาธิตแล้วก็ทำร่วมกันนะคะ จะให้คุณแอลค่ะทำลาย signature
ซึ่งเป็นลายเฉพาะต้องบอกว่ามีร้านคุณแอลเป็นร้านแรกแล้วก็เป็นเจ้าแรกเลย ใช่
ก็คือลาย ค่ะ อยากชิมอะ ลูกชุบสอดไส้สตรอเบอรี่ค่ะ ดีงามมาก
ก่อนอื่นอันนี้ก็คือตัวถั่วที่กวน ใช่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะให้เวลาปั้นแล้วมันจะได้ไม่แตก

ก่อนจะมาปั้นอะไรก็ต้องล้างมือให้สะอาด

ดูคุณแอลนะเล็บเลิฟเขานี่เขาตัดสั้นเลยเนอะ

หัวข้างบนเน้นขาวนิดนึงค่ะ ทำไมคะ เพราะว่าถ้า

มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ แล้วเราก็เสียบไม้รอชุบวุ้นชุบ สีแต่ข้อจำกัดของสตรอเบอรี่อะค่ะต้อง รอให้ถั่วข้างนอกเขาค่อนข้างแห้งและตึง เอ่อเนื่องจากถ้าเกิดเขาแฉะค่ะยิ่งโดนสีเข้าไป ซึมไปถึงสตรอเบอรี่ก็ทำให้ สตรอเบอรี่เละง่ายอีกเขามีข้อควรระวังค่อนข้างเยอะค่ะ อ๋อต้องเสียบ ค่ะ เพราะ อืม เละอีกแสดงว่า
เคยทำพลาดมาแล้วตั้งแต่ แรก เยอะ เลย อืมสวยมากอะ เออ เนาะ แม่ เนาะ โอ้ แป๊บเดียว เองอะ โอ้โห ทิ้งสตรอเบอรี่เป็นสิบสิบ โล ไหนไหนขอ ดูหน่อยนะคะอ๋อ ลองผิดลองถูกเนาะดูง่าย มากเลย คล่องแคล่วแบบ ว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูไม่ กี่นาทีก็เสร็จแล้ว อะ ใช่ค่ะหลังจากนี้เราก็ทิ้งตากเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะให้ตัวผิวแป้งเขาแห้ง ค่อยทาสีแล้วก็ชุบ dip เอ่อทาสีเสร็จแล้วก็รอสีแห้งอีกครึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ dip วุ้นค่ะอันนี้ถ้าสมมติว่าเราชุบแล้วนะคะ ผ่าออกมาก็จะเหมือนกับ แล้วค่อย ทาสีอ๋อ เทคนิคค่ะ

ยากป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคุณแอล จะยากก็ว่ายากจะง่ายก็ว่าง่ายแต่วันนี้จะทำให้มันง่ายให้ดูค่ะ เอาละค่ะเรามาดูสาวไอเริ่มลงมือปั้นลูกชุบกันดีกว่าต้องบอกว่าวิธีการง่ายมากเริ่มด้วยการนำแป้งถั่วที่ปรุงเสร็จแล้วมาปั้นเป็นตัวเป็ด ต่อด้วยปั้นเป็นหัวเป็ด
จากนั้นก็มาทำปากกันค่ะ
อุ๊ย น่าเอ็นดู เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สาวไอก็มาประกอบตาน้องเป็ดด้วยงาดำแบบนี้แหละค่ะ
เสร็จขั้นตอนการปั้นแล้วก็นำตัวเป็ดมาชุบสีเหลือง
ตามด้วยนำสีแดงมาทาปากเป็ดให้ดูแบ๊วๆ
และปิดท้ายด้วยการชุบวุ้นค่ะ
อุ้ย

เราก็ได้เห็นขั้นตอนแล้วก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าธุรกิจลูกชุบคุณแง้วเนี่ย
ธุรกิจขนมที่ฉีกกฎขนมไทยแบบเดิมที่เพิ่มเติมคือความเก๋

ถ้าใส่ใจใส่ไอเดียลงไป
เงินทองก็ไหลมาเทมาเป็นกรอบเป็นกรรมค่ะ
งั้นอยากจะให้คุณแอลนะคะ
ฝากละกันฝากข้อคิดดี
สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจแบบนี้บ้างค่ะคุณแอลค่ะ
จริงจะยึดถือคำสอนของกงเสมอนะคะกงบอกว่าเมื่อไหร่ที่เหงื่อออกน้ำตาจะไม่ไหล
ก็อยากไม่เมื่อไหร่ที่คุณท้อคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยค่ะจำไว้ว่าคุณจะไม่ไม่มีวันได้ร้องไห้
เพราะว่าความเหนื่อยมันจะตอบแทนกลับมาสู่ความสำเร็จของคุณเอง

แล้วช่องการติดต่อธุรกิจเฟซบุ๊กแล้วก็ไอจีล่ะคะ
ก็เฟซบุ๊กนะคะลูกชุบคุณแงวภาษาไทยค่ะถ้าเกิดอินสตาแกรมก็ลูกชุบคุณแงวภาษาอังกฤษ
รับสอนด้วยนะ อยากเรียนมาก สามพัน บาทเองอะ รับสอน
ถูกมาก วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแอลมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้มาบอกเคล็ดลับหมดเลยเนาะบอกไอเดียเส้นทางแบบว่าพารวย
แรงบันดาลใจดีนะคะแรงบันดาลใจนี่สำคัญเลยเราก็เห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณแอลเขาทำได้นะ
เราก็มีโอกาสจะทำได้เหมือนกันเนาะ จากที่พนักงานออฟฟิศเนาะ
อยู่ดีวันหนึ่งแบบว่าออกมากล้าออกมาแล้วแบบว่าสามารถมีรายได้แบบปีละหลักแบบว่าหกล้านอะ

ยี่สิบ สามสิบ ร้อย ได้เป็นแบบนั้นเลยนะ ขอบคุณค่ะ

เพิ่งจะมาชมช่วงนี้บางคนบอกว่าได้ยินอะไรเป็นหลักล้าน
ไม่ทันไม่เป็นไรเลยค่ะเข้าไปติดตามชมกันได้นะคะ
ไปย้อนหาแรงบันดาลใจพร้อมกับเราได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี
เฟซบุ๊คหรืออินสตราแกรมแม่บ้านประจันบาลได้เลย
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนค่ะขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ

อภิษถึงเวลาได้ชิมแล้วใช่ไหมอภิษจะชิมนะอภิษจะกัดนะ อภิษอภิษผ่าเหอะอร่อย กัดเลย
กลัว ให้นางอย่างนี้ ไหนดูดิ อุ้ยยังฉ่ำอยู่เลยอะ
พี่ทำไมไม่กินเป็ดของตัวเองอะ ไม่เอา กินเป็ดสิ เป็ดน่ะเป็นไงบ้างคะ
หวานมากอร่อยมาก หวานสตรอเบอรี่นะ ฉ่ำอันเนี้ย ชา